มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะเป็นการประกาศตามหาคนหายที่ดิฉันว่า
คนจะช่วยกันตามหาเลยคุณนัทพงศ์เพราะว่าถ้าหากว่าคุณสามารถแจ้งเบาะแส
จนสามารถเจอบุคคลท่านนี้แล้วไปรับตัวกลับมาได้นะ
คุณจะได้ที่ดินเป็นการตอบแทนค่ะ นี่นะคะเป็นการเอ่อลงไว้นะคะ
เป็นการประกาศให้ช่วยตามหาญาติที่หายไปหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็คือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งนะคะได้ประกาศนะคะ
ตามหาญาติก็คือนางสุภารัฐกุศะน้อย
เป็นสารวัตรกำนันตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวนครราชศรีมา
หายไปจากบ้านตั้งแต่สามพฤษภาคมค่ะ
ใช้รถยนต์ ซี อาร์ วี หมายเลขทะเบียนวแหวนพอพาน
เก้าสองหนึ่งเก้า กรุงเทพมหานคร หายไปเดือนนึงแล้ว
ยังไม่มีวี่แววเลยญาติก็ไปโพสต์ข้อความนี้ในกลุ่มคอนบุรีที่รัก
ตอนนี้ก็แชร์กันไปทั่วแล้วค่ะนะคะโดยบอกว่าถ้าใครพบเห็นเนี่ยนะคะ
ก็ให้ช่วยส่งข่าวด้วยใครส่งข่าวได้เป็นคนแรกที่ทำให้ญาติญาติเนี่ยรับเขามาสู่ครอบครัวก็จะ
วันนั้นก็คือจะมอบที่ดินให้จำนวนหนึ่งไร่คุณณัฐพงศ์ หนึ่ง ไร่ เออ ติดอยู่กับ บ้านซับเต่า ครับ วังน้ำ เขียวเนี่ยนะ โอ้ โห
ถ้าอย่างนั้นต้องรีบออกจากห้องข่าวไปตามหาเลยค่ะ ครับ
นะว่ารู้ข่าวจากใครแชร์คนแชร์จะได้รับมอบที่ดินอีกหนึ่งไร่เหมือนกัน
เดี๋ยวฉันแชร์ก่อน นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ญาติญาติเนี่ยเขาต้องการที่จะเจอนะคะกับคุณสุภารัตน์ ปุษ น้อยจริงๆฮะ ครับ
เป็นห่วงเนื่องจากหายไปหนึ่งเดือนแล้วเพราะฉะนั้นเป็นว่าช่วยเหลือกันก็แล้วกันนะคะ
แชร์ได้แชร์แล้วถ้าเจอช่วยแจ้งเบาะแสด้วยนะคะ

ถ่ายรูปรถและภาพมาให้ด้วยก็จะยิ่งดีนะคะ
หรือโทรไปที่ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ เก้า หก สอง แปด เจ็ด นะคะ
ก็ทางญาติก็โพสต์แล้วก็วิงวอน
ขอให้ช่วยแชร์ช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อย
ถ้าเจอแล้วสามารถตามตัวกลับมาได้
ก็จะให้ที่ดินเป็นการตอบแทนค่ะ
ชีวิตด้วยกัน เรามาทำความดีด้วยกัน เราไปวัดไปวาเราไปทำอะไรด้วยกัน
มาเลี้ยงหลานกับมาเลี้ยงหมาหมาที่ป่วยนี่ถ้าแม่อยู่นี่หมาจะไม่ตาย

หัวใจของผู้ที่เป็นญาตินะคะที่เป็นสามีนะคะ
หายไปหนึ่งเดือนแล้วใครที่รู้เบาะแสหรือว่าพบเจอนะคะ
ก็ช่วยแจ้งเบาะแสให้กับทางญาติด้วยนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมคงรู้สึกเหมือนผมที่ดินไม่อยากได้แล้ว
แต่อยากให้ตามหาให้เจอแล้วให้คุณสุภารัฐกุศะน้อยท่านปลอดภัย
ช่วยกันครับคนไทยด้วยกันนะฮะ